นมเปรี้ยวก็ไม่ค่อยดีอะช่วงนี้มันมันเป็นของเก่าไปแล้วมั้งเรื่องไงเนี่ย
มันไม่เหมือนแรกๆแล้ว มันเหมือนเป็นตอนเป็นข่าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ยังดีบ้าง
ไม่มีข่าวไม่มีอะไรขึ้นมามันก็ อ่อนลงไปหมด
ที่เราอยู่ที่ไร่นี่แหละทุกวันเนี่ย

เขาว่า ปัญหาอยู่ตรงวัวตรงควาย

วัวควายเนี่ยจุดสำคัญที่สุด

หาหญ้าให้เขากินอยู่ตลอดเลย
มันต้องซื้อต้องใช้เงินทั้งนั้นนะแล้วเดี๋ยวนี้อะไรมันก็แพงป๋าก็บอกเขาอยู่ตอนนี้ชาวบ้าน
คนไหนที่เขาอยากจะเลี้ยงอะไรก็มาเอาไปเถอะ
เพราะว่าป๋าเลี้ยงไม่ไหวจริงๆ

สิบกับตัวเกือบยี่สิบตัวละหมา

ควายวัวก็ประมาณ

รายจ่ายแต่ละวันล่ะค่ะสำหรับน้อง
โอ้ยไม่หนีก็สามพันขึ้นไปอะ
ค่า อาหารหมาอาหารแมว

ค่าไฟค่าอะไรบางทีค่าไฟบางทีมันก็จะมาตัด

แล้ว วัน ละสอง ที่ให้มา เอานี้ยกให้ฟรีหรือว่า

ทีนี้ว่าจริงๆใจอยากติดต่อมูลนิธิของรัฐบาลเขาให้เขามาช่วย

โอ้ยมันหนีไปทำไม ไปทำไมลาวลาวเขายังมาหากินบ้านเรา เราไปทำไมก็คือ
ก็บอกแล้วบอกที่ไปจะไปครั้งนั้นก็คือเพื่อนมันชวน มันบอกว่าเออลองไปทำที่ลาว
ตอนนั้นก็บ้านเรามันก็ยังไม่ค่อยดีอะ เออเราก็อยากเออไปดูซิว่าทำอะไรบ้างตอนสี่ปีที่แล้วอะ
เขาบอกมันเขามีที่ของเขามีเป็นพันไร่ของเขาก็จะแบ่งให้ทำมาที่มาลองทำอะไรเงี้ย
ป๋าก็เออ มันจะไปลองดูที่แต่ก็ไปลองดูแล้วเหมือนกันไปดูแล้วไม่ได้
หนีเพื่อให้หนี้ให้หนี้ตกไปอยู่กับพี่หม่ำอย่างนั้นอะ
โอ้โอ้ยไปยุ่งอะไรกับหม่ำเขา เขาก็ช่วยป๋ามาเยอะแล้วนะ
ป๋าก็ไม่ค่อยกล้าไปอ้าปากไปแล้วเขาว่าเราไม่เอาแล้ว เรารบกวนเขามาเยอะแล้ว
เขาเคยช่วยมาหลายๆอย่าง ไอ้คราวนี้มันก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติมาแหละ
มันจะเป็นไงก็ปล่อยมันไป มันจะยึดแล้วมันก็ต้องยึดเอายึดก็ลองดู
แล้วเราก็จะเอายังไง ป่าคะพอจะบอกยอดหนี้ได้ไหมคะว่าประมาณสักเท่าไหร่
นี่อีกแล้วคิดดูไม่มีงานทำแล้วจะอยู่ยังไงวะ กลัวไหมป๋าว่าถ้าเกิดจะโดนฟ้องล้มละลาย
ก็ไม่เป็นไรถ้าจะล้มก็ล้มอะแต่ว่าทำไงให้มัน ให้วัวควายมันได้รอดไป
อย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไรหรอก กลัวว่าเขาจะอดลำบากนี่แหละวัวควายเนี่ย มีแนวคิดจะไปกู้หนี้ยืมสินกับน้องกับกลุ่มเพื่อนดาราตลกหรือนัก แสดงด้วยกันไหมครับ โอ้โห มันไม่ได้ไม่ได้คิดแล้วตรงนั้นน่ะ ทุกคนก็ก็ลำบากกันทั้งนั้น
เขาไม่มีใครก็สบายหรอกตอนเนี้ย ใครก็จะเอายืมเงินให้เงินกันล่ะตอนเนี้ยมันลำบากทั้งนั้นเขาต้องระวังตัวทั้งนั้นนะไม่ว่าใคร
เราไปโทษเขาไม่ได้หรอกมันอยู่กับตัวเราทำเอง